พาคุณผู้ชมไปที่ตลาดสดที่จังหวัดนครนายกกันหน่อยนะฮะ
เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมาเพราะว่ามีแม่ค้าเขาตบตีกัน เออ
มีผู้หญิงมีผู้ชายมีสาวประเภทสองซึ่งสองฝ่ายเป็นญาติกัน
เป็นญาติกันไปดูภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ
นี่นัวกันกลางตลาดมากนะคะเนี่ยมารุมมาตุ้มไปหมด
บางคนวิ่งมาตอนแรกนึกว่าจะมาช่วยเอ้ามาซ้ำ
มาซ้ำไม่ให้ช่วยนะวุ่นวายไปหมด
เหลือแต่กางเกงบางคนก็เหลือแต่ชุดชั้นใน

มีทั้งสาวประเภทสองตบกันนัวทีเดียวนะฮะเกิดขึ้นเย็นเมื่อวาน
ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายกนะจริงแล้วมันคือศึกระหว่างแม่ค้าขายกล้วยทอดกับพวกสามคน
ก็คือแม่ค้าคนที่เสื้อหลุดนี่แหละแล้วก็สามีแล้วก็น้องชาย
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นญาติห่างกันสี่คนที่มาลุมกันเนี่ย
นะมีผู้หญิงเสื้อลายขาวดำของขวางเสื้อฟ้า
สาวประเภทสองที่เป็นคนใส่เสื้อดำแล้วก็หนุ่มอ้วนที่ถอดเสื้อ
ค่ะ ยกพวกมาด่ากันเหตุการณ์ก็เลยเลยเถิดบานปลายเป็นตะลุมบอลตบกัน
ชาวบ้านห้ามก็ไม่ฟังสุดท้ายตำรวจสายตรวจสพเมืองนครนายกก็มาระงับเหตุ
แล้วก็ต้องขอกำลังเสริมเพราะเอาไม่อยู่
ต้องใช้ตำรวจเป็นสิบนายเข้ามาระงับจนสำเร็จ
แต่ตำรวจก็ต้องมีคนบาดเจ็บ
ถูกลุกหลงไปบาดเจ็บไปหนึ่งนายเหมือนกันนะฮะ ก็ผมแยกเขาเขาตีนะ
รถฝั่งหนึ่งข้างล่างฝั่งหนึ่งสามกับสี่นะฮะ
สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าทั้งสองฝ่ายเป็นญาติกันนะ
เขามีปากเสียงกันมานานและหลายครั้ง
สุดท้ายเนี่ยมีการแจ้งความไปแล้ว สามสี่ ครั้งที่สพนครนายก
แต่เบื้องต้นก็ทราบว่าแม่ค้าขายกล้วยทอดเนี่ย
ชอบตะโกนไปด่าคู่กรณีอยู่บ่อยครั้ง
เมื่อเห็นคู่กรณีเดินเข้ามาในตลาด
แต่ก็ไม่ทราบว่าทั้งสองฝ่ายเขามีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า

จนกระทั่งเมื่อวานมีการพาลูกมาที่ตลาด

สุดท้ายก็ตบตีกันอย่างที่เราเห็นนี่แหละฮะทีนี้
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางฝ่ายแม่ค้าขายกล้วยทอด
เดินทางไปให้ปากคำที่สพเมืองนครนายก
แล้วก็ตกลงค่าเสียหายกันกับฝ่ายตรงข้าม
นางสุพัตราสุขทรัพย์หรือว่าเจเปิ้ลอายุห้าสิบสองนี่คนนี้

แล้วก็ทางฝั่งเจ๊ทิพย์ซึ่งเป็นคู่กรณี
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันทะเลาะกันมาเป็นปีแล้ว

เธอได้ชวนเจ๊ทิพย์มาปลูกบ้านที่นครนายก
ระหว่างที่ปลูกบ้านเธอรับเป็นธุระจัดหาทุกอย่างให้
แต่ว่าเจ๊ทิพย์กล่าวหาว่าเธอเนี่ยโกง

ทะเลาะกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา

ออกไปทำธุระแล้วทิ้งร้านขายกล้วยทอดไว้

มีน้องชายมาด้วยปรากฏว่าร้านขายกล้วยทอด

จากนั้นนะฮะฝั่งของเจ๊ทิพย์
ที่มีลูกมาด้วยรวมกันสี่คน
กรูเข้าไปทำร้ายเธอก่อนตามที่เห็นในคลิปเลยเสื้อผ้าหลุดลุยเห็นแต่ชุดชั้นในนะฮะ
แต่ว่าฝั่งเจ๊ทิพย์เองก็บอกว่าในมุมของเจ๊ทิพย์เนี่ยบอกว่าฝั่งเจ๊ทิพย์เป็นฝ่ายผู้ถูกกระทำนะฮะ
เหตุการณ์มันเริ่มจากเธอเนี่ยกำลังจะสร้างบ้านแล้วก็ให้เจเปิ้ลเนี่ยเป็นในหน้า
เพราะเห็นว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะแล้วก็ชวนคนเนี่ยมาปลูกบ้านที่จังหวัดนครนายกด้วย
ต่อมาเธอเริ่มจับได้ว่าทางเจเปิ้ลเริ่มไม่โปร่งใสโกงเงินก็เลยยกเลิกให้เป็นในหน้าไป
จากนั้นก็มีการระหองระแหงกันมาถึงจุดแตกหักนะถูกเจเปิ้ลด่าหลายครั้งจนต้องแจ้งความ
วันเสาร์ที่ผ่านมาไปเจอกันที่ตลาดเจเปิ้ลตะโกนด่าแถมมีการใส่ร้ายกันสุดท้ายทนไม่ไหวก็เลยแจ้งความ
แต่ตำรวจไม่มาเพราะไม่มีหลักฐานอะไรนะเจ๊ทิพย์ตัดสินใจเล่าทุกอย่างให้ลูกฟังนะ
สุดท้ายผ่านมาบอกว่ามาเจอกันโดนด่าตลอดแล้วขู่ว่าจะทำให้อยู่ที่นครนายกไม่ได้
เมื่อวานเจ๊ทิพย์กับลูกตัดสินใจขอไปเคลียร์หน่อยไปหาที่ร้านขายกล้วยทอดแล้วก็ไปเจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รับว่าฝ่ายเขาเป็นฝ่ายผิดเพราะเริ่มก่อนแต่อยากให้สังคมเข้าใจถูกต้องว่าเขาถูกโกงจากเรื่องของการสร้างบ้านมาก่อนเมื่อสองปีที่แล้ว
นะครับแต่ว่าใครตบใครทำร้ายกันก็ตามระเบียบครับถูกจับแล้วก็ปรับกันไป ใช่